คุณผู้ชมมาดูเหตุระทึกที่จังหวัดชนบุรีกันหน่อยนะคะ
คนที่อยู่ในเหตุการณ์บอกว่าอกเนี่ยสั่นขวัญโดนแขวน

โอ้คุณคะเครื่องเล่นนะคะ
ลักษณะที่มันหมุนแบบนี้เป็นเวฟ

แบบนี้ค่ะขึ้นไปค้างเสร็จปุ๊บอารมณ์ก็ค้าง
ไม่ใช่อารมณ์อยากเล่นต่อนะอารมณ์กลัวค่ะ
กลัวสิคะเพราะว่าไปค้างแบบนั้นนานนับชั่วโมงคุณ

กลัวนะแล้วคุณสุดท้ายแต่ว่าเคราะห์ดีมาก
ที่ไม่มีใครได้รับอันตรายถึงแก่ชีวิต

ได้รับความนิยมมากเครื่องเล่นนี้เออเนี่ย

เกิดขึ้นในงานประจำปีของวัดตานล้อม
อำเภอเมืองชนบุรีเมื่อค่ำเมื่อวานนี้ค่ะ

เขากำลังสนุกสนานกับเครื่องเล่นใหญ่เลยค่ะ

ก็เลยส่งผลให้เครื่องเล่นค้างกระทันหัน
สร้างความตกอกตกใจแก่กลุ่มวัยรุ่น
เพราะที่นั่งเนี่ยคุณอ๋อเฉลยแล้ว
ที่นั่งตอนแรกมันเต็มทุกที่
แล้วหลังจากนั้นแต่ละคนเอาตัวรอด

แต่สามคนเนี่ยเป็นผู้เหลือเป็นผู้รอด

ไม่สามารถลงมาได้ทีนี้ถามว่าทำไงอะ
เพราะดีมากเพราะคนแถวนั้นนะคะ
เขาใช้เชือกไปผูกกับเครื่องเล่น
แล้วก็ให้ทั้งสามคนเนี่ยค่อยปีนป่ายลงมานะคะ
คนเนี่ยติดอยู่เนี่ยวิธีการช่วยของเขา
เนี่ยค่ะ สามคนนี้ติดอยู่บนเครื่องเล่นสักประมาณหนึ่งชั่วโมงอะค่ะ
ที่สุดแล้วทั้งสามคนก็ลงมาได้อย่างปลอดภัย
คนสุดท้ายเป็นผู้รอดลงมาได้
แล้วคุณผู้ชมไปฟังเสียงเขาหน่อยค่ะ
รอดได้เนอะถึงยิ้มได้เนอะลูกเนาะ
แล้วถามว่าขยาดไหมกลัวไหม
เกิดเหตุการณ์แบบนี้กับเครื่องเล่นภายในวัด

พอไฟฟ้ากลับมาเป็นปกติปุ๊บ
เครื่องเล่นสตาร์ทปั๊บคนกลับไปใช้บริการปุ๊บ
ใครที่อารมณ์ค้างอยู่ตัวยังกำอยู่ในมือขอรอบสอง
แต่ว่าเอาล่ะคณะกรรมการวัดตาล้อมบอกว่า

ถ้าเกิดว่ามีก็จะมีการสั่งยกเลิกต่อไปนะคะ
ความเร็วในการหมุนสักประมาณยี่สิบหกรอบต่อนาที
ไม่มีการตีรังกานะไม่มีการตีรังกา
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง คือปีที่แล้ว
เวียงคนตกลงมาในงานฤดูหนาวที่จังหวัดลบบุรี
ครั้งนั้นมีคนเจ็บด้วยสามคนแต่เคราะห์ดีครั้งนี้ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ